เล็กแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำปางนะครับ
รู้สึกทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่เมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว
พระองค์ท่านได้เห็นความเดือดร้อนของประชาชนไม่กี่ร้อยคน
ให้ได้มีแหล่งน้ำเพื่อทำการเกษตรแทนการทำไร่เลื่อนลอย
กลายเป็นโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสามขา
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสามขา
ภายใต้โครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร
ตามพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ หก ตำบลหัวเสือ
อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง
ในอดีตพื้นที่นี้เป็นไร่เลื่อนลอยจนส่งผลให้เกิดปัญหาภัยแล้ง
กระทั่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่อ่างเก็บน้ำห้วยเคียน
นายรัฐแก้วปัญญา ประธานสภาตำบลหัวเสือในสมัยนั้น
จึงได้มีหนังสือกราบบังคมทูลพระกรุณาจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ขอพระราชทานอ่างเก็บน้ำห้วยสามขา

ขาดแคลนแหล่งน้ำในการทำเกษตรกรรมอย่างหนัก

ไม่พอกินก็ชาวบ้านก็เดินขึ้นเขา

เป็นวิถีของชาวบ้านเราสมัยก่อน
พอทำปีนี้ทำจากตรงนี้

ทีนี้มันจะแทบทั่วทั้งบริเวณตรงนั้น

กรมชลประทานได้ตรวจสอบสภาพภูมิประเทศ
เห็นว่าสามารถสร้างอ่างเก็บน้ำได้
จึงกราบบังคมทูลจนสามารถก่อสร้างได้แล้วเสร็จในปี สองพัน
บังเอิญเราก็โชคดีเรามีบุญว่า
ในหลวงเรามาเสด็จที่บ้านผาแมวที่มาเปิดอ่างห้วยเคียน
ก็มีผู้ใหญ่ตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านคือพ่อพ่อหลวงปอนยโสเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่
ท่านก็มาคุยกับชาวบ้านแล้วก็ยื่นฎีกาขออ่างเก็บน้ำ
ตรงที่อ่างห้วยสามขานี่แหละ เมื่อปี สองสาม
ได้อ่างขึ้นมาเราก็ดีใจ
เราก็ว่าเป็นบุญของคนบ้านสามขาที่ในหลวงประธานอ่าง
ลูกนี้มาให้เราก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยล่ะเป็น
เป็นที่ไม่สามารถที่เราจะเปรียบตรงไหนได้
แต่ปัญหาก็ยังตามมาเมื่อเวลาผ่านไปกว่าสิบปี
ปรากฏว่าอ่างเก็บน้ำตื้นเขินไม่สามารถกักเก็บได้เหมือนเดิม
ตอนแรกผู้ใหญ่ต้องยอมรับว่ายกเครดิตให้เด็กนะครับ

สุดท้ายฝ่ายเนี่ยเป็นเป็นคำตอบที่ ทำให้เราเห็นว่า
ที่ในหลวงว่ามีอ่างเก็บน้ำ
เราต้องมีสร้างฝ่ายชะลอน้ำไว้เพื่อหนึ่งดักตะกอน
แล้วก็ชะลอการไหลของน้ำแล้วก็เก็บความชื้นไว้ในดินให้มาก
ป่าที่อุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ชุมชนบ้านสามขา

และร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำเพิ่มความชุ่มชื่นให้ป่า
อย่างฝ่ายที่เห็นนี้เป็นหนึ่งใน หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ฝาย
ที่เกิดจากความร่วมมือของคนในชุมชน
ทำให้พื้นที่นี้มีน้ำใช้อุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี
ตรงนี้ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงเราเป็น อย่างยิ่งเลยครับ
ที่สามารถที่จะเอามาปฏิบัติใช้เป็นรูปธรรม
และสามารถแก้ปัญหาให้ชาวบ้านได้แล้วก็ชาวบ้านก็อยู่อย่าง
ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันตรงนี้
ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำห้วยสามขาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงประชาชนกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครัวเรือน
ประชาชนกว่า เก้าร้อย คน

แต่ทุกคนยังสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ที่พระองค์ท่านมองเห็นความเดือดร้อน
ดังนั้นเพื่อตอบแทนในพระ มหากรุณาธิคุณ เจ็บไหม

จึงยืนยันที่จะสืบสานพระราชดำริของพระองค์ท่าน
เรื่องการรักษาพื้นที่ป่า รักษาต้นน้ำ
โดยปลูกฝังจิตสำนึกให้กับคนรุ่นหลัง
ให้เกิดความรู้สึกหวงแหนอนุรักษ์ป่าผืนนี้
ให้อยู่ยั่งยืนตลอดไป

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน